หุ่นพยนต์เรารายงานไปนะคะ ตั้งแต่วันแบบบวงสรวง วันเปิดกล้องเปิดตรงเปิดหนังผี
เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยล่าสุดยังไม่ได้ฉายเลยเธอ เอาอยาก
คือเป็นห่วงกันหมดเลยนะคะเพราะว่าพูดตรงทำหนังเรื่องหนึ่งก็ใช้เงินเยอะ
ล่าสุดเราไปเจอหนุ่มนิกคุณาทิพย์ที่เล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่าเซ็งเหมือนกันพี่ทุกวันนี้ยังเดินสายโปรโมทอยู่เลยนะ
แต่ว่าพอไปสัมภาษณ์ที่ต่างก็ยังไม่รู้ว่าหนังจะได้ฉายตอนไหนค่ะ
โดยเท่าที่รู้ตอนนี้นะคะผู้ใหญ่กำลังเร่งดำเนินการเพื่อตัดต่อใหม่
เพื่อให้ทันได้ฉายค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆ เดี๋ยวมันจะชนกับหนังฟอร์มยักษ์จากฮอลลีวูดจอ
มันกระทบนะคะส่วนเรื่องหนังใหม่เสือเพ่นหนึ่งที่นิกกลับมาร่วมงานกับพี่โพชนะคะ
คอนเฟิร์มแล้วว่า หก เมษายนได้ดูแน่นอน ถึงแม้ว่าตอนนี้เมื่อวานฉันโทรหาพี่พ
ป้ายโปรโมทเอาจริงพื้นที่ไม่พอเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีตัวแสดงเพิ่มอี

เมื่อวานโทรหาพี่พศพอดีแบบว่าทีมข่าวก็อยากสัมภาษณ์พี่พศอีกเรื่องหนึ่งกันนะคะค่ะค่ะ
ก็ปรากฏว่าพี่พศยังถ่ายอยู่เลยอะ

เปล่าหนังจะฉายแล้วยังถ่ายอยู่เลยเรื่องนี้

คุณผู้ชมคือนิกก็ยืนยันเลยนะคะว่าคือเรื่องนี้ตลกนะคะไม่โดนเซ็นเซอร์แน่นอน
ที่สำคัญหนังเรื่องนี้พี่พศยังคว้าเอาระดาค่ะแฟนสาวสวยของคุณนิก

ใช่คือไปส่งนิกบ่อยพี่
มาเข้าฉากเลยเรื่องนี้ก็คือเล่นแค่แบบว่าบางฉากใช่ไหมคะ

เพราะว่าจริงทุกคนตั้งใจทำกันแบบเต็มที่มาก

ไม่รู้เหมือนกันฮะปกติเขาไม่ค่อยถนัดงานแนวนี้